ที่ชัยนาธเนี่ยที่เขามีการตรวจสอบกันพบว่ายังมีผู้ที่ยังจำหน่ายผลิตภัณฑ์เมจิกสกินในพื้นที่อยู่แล้วเยอะด้วยนะครับ
ออยบอกว่าหลังจากดำเนินการทางกฎหมายกับเมจิกสกินไปแล้ว
เรื่องราวที่ผิดกฎหมายต่างเกี่ยวกับสินค้าและผลิตภัณฑ์หลายชนิดนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีในพื้นที่จังหวัดชายนาฏบอกว่าตรวจสอบตามกลุ่มตลาดนัดออนไลน์นะ
โดยเฉพาะทางกลุ่มธุรกิจที่มีการจำหน่ายทางเฟซบุ๊กเนี่ย
พบว่าผู้ขายหลายรายเลยคุณเขียนมาสอน
ยังขายอยู่ฮะ ยัง ขายอยู่นะครับ อ๋อ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อย่างเช่นชิโนบิปรีชดาเซรั่มรักแร้ขาวแอปเปิ้ลสลิม
แถมยังมีการเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายอยู่ด้วย
มีภาพการอบรมตัวแทนจำหน่ายบนรถหรู
มีข้อความอยากรวยติดต่อเรา
คือยังมีการขายยังมีการโฆษณาชวนเชื่อกันอยู่

ขณะที่ทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชายนาฏนะครับ
นายภูนศิษย์สิติศาลนะครับบอกว่า
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชายนาฏ

ปีละสองครั้งก็ตรวจสอบไปแล้ว
เมื่อมกราคมที่ผ่านมาทั้งในส่วนของสลากผลิตภัณฑ์
เลขสาระบบอาหารชื่อผู้ผลิตสถานที่ตั้งการผลิต
ตรงกับข้อมูลที่ขออนุญาตหรือไม่
มีการเฝ้าระวังสินค้าที่ทางออยห้ามจัดจำหน่ายอยู่โดยตลอดนะครับ
แต่ถ้าตอนนี้พบว่ามีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของบริษัทเมจิกสกิน
ใครก็ตามต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีนะครับ
หากใครพบเบาะแสหรือว่าจะร้องเรียน
ก็แจ้งได้เลยที่สายด่วนออย๑๕
หรือว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศเลย